โลกนี้นะคะไม่มีความลับอยู่ในโลก
เข้ามาดูข้อมูลของเราทั้งหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีความลับอยู่ในโลกใบนี้ต่อไปทุก
การที่คุณจะแปะอะไรขึ้นไปอยู่ Facebook นั่นคือคุณกำลังอนุญาตให้เขากำลังเข้ามาถึงข้อมูลส่วนตัวของคุณก็นั้นต้องมีสติเสมอ
อรนุช เลิศสุวรรณกิจค่ะ หรือว่าคนในวงการ

และผู้ให้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนะคะ
หลายๆ
คนเนี่ยกลัวค่ะแล้วก็ได้ชอบได้ยินคำว่า

พอเรารู้ว่าอุ๊ยมันเริ่มมีนั่นนู่นนี่เข้ามาแล้ว
เทคโนโลยีต่างๆ เราจะมาช่วยยังไงได้บ้าง
อนาคตของอาหารจะเป็นรูปแบบยังไง
เรากินเนื้อสัตว์นะคะ

โดยที่เราไม่จำเป็นต้องฆ่าหมูฆ่าวัวแล้วนะคะ

ซึ่งในในอนาคตอันใกล้นี้

แต่เอาตัวตัวเซลล์ของสัตว์เนี่ยมาปลูกถ่าย
แล้วก็พัฒนามากลายเป็นอาหารที่เราสามารถกินได้
รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ได้มาเพียงแค่รถยนต์อย่างอย่างเดียวแล้ว

แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีตุ๊กๆด้วยนะคะ
ซึ่งบ้านเราก็เพิ่งมาทำนะคะ
แล้วก็มีแม้แต่กระทั่งตัวเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะ
ซึ่งแน่นอนก็ สหรัฐอเมริกาค่อนข้างเด่นตรงนี้
ที่จีนก็ก็ใช่ย่อยนะคะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าสอง สองฝั่งเนี่ยก็กำลังกำลังแข่งกันค่อนข้างรุนแรงค่ะ

เหมือนยุคนึงเลยไม่ต่างอะไรกันกับอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ
ก็คือ ทำไมโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนของพวกเราทั้งหลายเนี่ย
ในช่วงถ้าเกิดสมมติมันมาเร็วนะ
ถ้ามันมาเร็วกว่านี้นิดนึงไปแบบ
ไปก่อนหน้านั้นสักประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ปีอะ
มันก็อาจจะไม่เกิดก็ได้ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตก็ติดติดดับดับๆนะคะ
ถ้ามาในช่วงเวลานั้นเนี่ยรับรองก็แป๊ก
ยอมรับว่าอาชีพบางอันอาจจะเข้ามาถูกทดแทนค่ะ

อย่างเช่นคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย

ซึ่งถ้าเราเอาพวกหุ่นยนต์เข้ามาช่วยเนี่ย
มันก็จะทำให้คนที่ทำงานในส่วนตรงนั้นเนี่ยเขาปลอดภัยมากขึ้น
แต่ขณะเดียวกันมันก็ถูกมองไปว่าถูกทดแทนด้วยก็ได้
งานที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีบางส่วนนะคะ
งานที่เกี่ยวกับเรื่องของเออการดูเรื่องของยอดขาย
มันสามารถที่จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ พวกนี้ได้ดีกว่าคน
แล้วก็ปรับปรุงทำให้งานต่างๆเนี่ยมันทำงานได้อย่างอัตโนมัติ
พวกนี้มีโอกาสแน่นอนบางอาชีพต้องต้องปรับ
ไม่ได้ไม่อยากจะบอกว่าถูกทดแทน

อันที่หนึ่งชัดมากตอนนี้อาจจะเคยได้ยินฮอตๆอย่าง
อันนี้เนื้อหอมมากจริงๆนะคะ ทุกๆที่ต้องการนะคะ
แต่คนแต่คือคนที่เข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ
ว่าคนเนี่ยจะกดปุ่มไปที่ปุ่มนี้นะคะ
เพราะอะไรคนจะให้ความสนใจที่จะอยู่กับหน้าแอปอันนี้นานๆเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง
อีกอันนึงนะคะก็คือนักการตลาดทางด้านดิจิทัล
คือคนที่เข้าใจว่าจะเอาตัวเลขนะคะ
เอาสิ่งที่คนเนี่ยเข้ามาบนเว็บไซต์ของคุณมากน้อยแค่ไหน
มาทำการวิเคราะห์ แล้วก็มาออกแบบแผนแคมเปญออกแบบโปรโมชั่น
เพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณในกลุ่มที่แตกต่างกันได้
แต่จุดเด่นของสตาร์ทอัพไทยอะลองสังเกตนะคะ
ที่เป็นคนที่ขนส่งนะคะเป็นในธุรกิจทางด้านพวกโลจิสติกขนส่งอาหาร
มันเลยทำให้ธุรกิจมันมีโอกาสเติบโต
เป็นยุคของการทำ business model ที่จับมือร่วมกัน โดยหยิบจุดแข็งของแต่ละคนมา
แล้วก็ทำให้เกิดบริการใหม่ๆหรือธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น